จะให้ไปดูประเพณีพิธีแปลกแปลกแบบไหน
แปลกตรงที่ว่าเขานำนมสดมาใช้ในการรดต้นโพ
เคยเห็นหรือเปล่าถ้าไม่เคยและอยากดูไปค่ะ
เอานมสดไปลดต้นโพดิฉันเคยเห็นแต่ลดต้นพุษาค่ะ
เอออันนั้นเป็นเทคนิคทำให้พุษาน่ะ

แต่ว่าไปบางที่มีจริง
แต่ที่นี่คุณผู้ชมเขาว่ากันว่านะจัดงานนี้ยิ่งใหญ่มากแล้วก็มีพิธีกรรมแปลกอยู่
บริเวณนี้คือลาหน้าพระพุทธมหาเศรษฐีวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าอาวาสและชาวบ้านเนี่ยมาทำพิธีกัน
ตั้งขบวนแห่ส่งน้ำพระราชทานและขบวนแห่น้ำนมสด
เอามาเทรวมกันแบบนี้แล้วก็เทใส่กรวย
เพื่อให้ไหลไปรดต้นศรีมหาโพในวัดพระธาตุดอยสะเก็ด
มีสองต้นด้วยกันคือเป็นต้นที่นำมาจากศรีลังกาหนึ่งต้นและอินเดียอีกหนึ่งต้น

ใช่มาจากดินแดนของพระพุทธศาสนาก็เอามาปลูกเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมือง
สำหรับประเพณีแห่นมสดรถถวายต้นศรีมหาโพนั้นพูดได้เลยว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในไทย
สำหรับการถวายนมสดต้นศรีมหาโพเนี่ยมีเรื่องเล่ามีตำนานกล่าวขานเอาไว้อย่างนี้
และได้พระราชทานเครื่องรัตนมณีและสิ่งมีค่าต่างๆบูชาต้นศรีมหาโพธิ์เป็นประจำ ค่ะ
และก็ให้มีการถวายนมสดกับต้นศรีมหาโพในวันวิสาขบูชา

บางทีเรื่องราวตำนานเหล่านี้
เราก็ไม่ได้อ่านไม่ได้เรียนกันมาถูกไหม

เรื่องแปลกที่เราได้เรียนรู้กันผ่านทางตลอดข่าวเหมือนกัน
เขาก็เลยสืบปฏิบัติแบบนี้ต่อมาต่อมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง

ใช่เอานมสดมารดนะคะ
เป็นเป็นสิ่งที่พระเจ้าอโศกมหาราชทำมา
เราก็เลยทำต่อไปนะคะ
ส่วนที่อื่นเนี่ยไม่มีแบบนี้

จริงไม่ค่อยได้เคยเห็นเรื่องราวแบบนี้เท่าไห